คือภาพความน่ารักในช่วงของการเปิดเทอมมันยังมีอีกเยอะนะ

โอ้โหเนียนเนียนมาก

ใครกันนะมาแต่งตัวเป็นนักลงนักเรียน
มายืนเข้าแถวแบบนี้นะ
โอ้โห นี่นายอำเภอ

เนี่ยครับมาดูพื้นที่มาดูหน่อยว่าเปิดเทอมวันแรก
มันเป็นไปเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ
แต่จะมาแบบในชุดกากีเต็มยดมันก็ดูแบบนะมันจะไม่ธรรมดา
ก็เลยมาในชุดนักเรียนแบบนี้เลย
เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
นายอำเภอคนนี้ก็คือนายอภิรัตป้องกันในอำเภอเมืองยะโสธร
ใส่ชุดนักเรียนเลยมาตรวจเยี่ยมนักเรียนในวันเปิดเทอมวันแรก
บริเวณประตูทางเข้าโรงเรียนยะโสธรพิทยาคม
นี่ก็โรงเรียนดังแถวนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ

เหล่าบรรดานักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองบอกเลยนะ
เห็นแล้วเอออมยิ้มเจอเด็กคนนี้เข้าไปเอ๊ะ
เด็กที่ไหนเนี่ยเรียนซ้ำชั้นมากี่ปี

นายอำเภอบอกว่าสาเหตุที่ต้องแต่งชุดแบบนี้นะ
ต้องการให้การเปิดเรียนวันแรกเป็นวันแห่งความสุข

ให้ความรู้สึกที่มันเป็นกันเองกับนักเรียน

แล้วเขาไปตรวจเยี่ยมในเรื่องของการดูมาตรการ
ซึ่งทางโรงเรียนก็มีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะครับ

แล้วก็ท่านเองก็บอกว่าพึงพอใจอย่างมาก
จากการสังเกตการณ์ก็พบว่าโรงเรียนมีมาตรการในการป้องกัน

มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิและจุดคัดกรองอย่างดี
ไปลองฟังเสียงของท่านในอำเภอหน่อยฮะ เปิดเทอมใหม่เราก็เป็นนักเรียนใหม่ด้วยกันแต่งชุดนักเรียนไปนะครับเพื่อให้ความกลมกลืนกับนักเรียนนะครับจะได้มีความเป็นกันเองไม่ไม่เกรงนะครับซึ่ง
นะครับ ถือว่าโรงเรียนยโสธรพิทยาคมทำได้ดีแล้ว